ค่ายรถยนต์ที่ใช้กลุ่มดาวลูกไก่เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ

เขามีการเตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในไทยปลายปีนี้ครับ
แล้วก็เปิดให้สื่อมวลชนไปลองขับรถไปลองสมรรถนะของรถ

ไปขับพร้อมกันกับคุณลินดาอุตมะเลยครับ
ถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและเฉียบคมมากขึ้น
ส่วนการตกแต่งซุ้มล้อกันชนหน้าหลังเป็นสีดำ
แสดงให้เห็นถึงความสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น
ส่วนความสูงของพื้นยังคงไว้เท่ากับรุ่นที่แล้ว สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร
ช่วยรองรับการขับขี่ในแบบออฟโรดได้ในยามจำเป็น
ดีไซน์ภายในใช้วัสดุหุ้มเบาะที่เดินตะเข็บสีส้ม
เบาะมีทรวดทรงซัพพอร์ตด้านข้าง
เพื่อให้รู้สึกถึงความเป็นสปอร์ต
แต่ยังสามารถใช้งานได้ทั่วไป
เบาะหลังพับเก็บได้เพื่ออำนวยความสะดวกเก็บของขนาดใหญ่
ระบบความบันเทิงในรถเป็นชุดจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว
All New Subaru เอ็กซ์ วี Crossover รุ่นนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยปลายปีนี้ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะเขาก็จะพาเราไปทดสอบสมรรถนะค่ะ
ว่าช่วงล่างมีความบึกบึนยังไงกันบ้าง
ช่วงทดสอบสมรรถนะมีทั้งหมด สาม สถานีด้วยกันค่ะ
เริ่มจากทดสอบระบบควบคุมการกระจายกำลัง
และแยกคุมเบรกแต่ละล้ออย่างอิสระ
เริ่มต้นจากไต่เนินชันวิ่งบนทางคลุขระ
และไต่พื้นเอียง สี่สิบห้า องศา
มาถึงสถานีที่สองจะให้เปลี่ยนเลนกระทันหัน
วิ่งวนเป็นวงกลมและหักเลี้ยวแรง
บนพื้นที่ที่เป็นทรายสลับดินโคน
ทำให้เห็นการทรงตัวที่ดี
ส่วนสถานีสุดท้ายทดสอบแบบเร่งผ่านแผ่นกระดานเหล็กฉีดน้ำ
เจอการเปลี่ยนแปลงลักษณะยึดเกาะพื้นผิว

บวกกับสลาลอมอย่างรุนแรง
ทดสอบการตอบสนองของพวงมาลัย
ยังประกอบจากโรงงานในประเทศมาเลเซีย
ส่วนการสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ในไทยมองว่า
ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไปประเทศต่างๆ
ที่มีอัตราเติบโตอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในอีกสองปีข้างหน้า
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพลังในไทย
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า
มีพลังสร้างพลังใหญ่ที่สุด
สำหรับการสร้างโรงงานในไทย
สำหรับยอดขายในประเทศไทยปีนี้
มีแผนขยายโชว์รูมอีก สิบ แห่งเป็น สามสิบเจ็ด แห่ง
และจะทุ่มงบประมาณ สิบ ล้านบาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน